สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
ทรงให้ความสำคัญและมีพระปิชาสามารถ
ด้านกิจการด้านกองทัพนะครับ

แม้จะมีอันตรายก็มิทรงลดละนะครับ
นอกจากนี้ยังทรงแนะนำการจัดวางกำลังทหาร
และกองกำลังของตำรวจ

ทหารมหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์
ได้แสดงราชวรลบเริงระบำ
ต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
การแสดงดังกล่าวเป็นการฝึกเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย
ความพร้อมเพลียงสง่างามและมีจิตใจรุกรบ
อีกทั้งยังสร้างความผ่อนคลายไม่ให้ซ้ำซากในการฝึก
โดยในวันนั้นพระองค์ได้พระราชทานพระราโชบายแบบธรรมเนียมประเพณีทหารมหาดเล็ก
เพื่อให้ทหารทุกนายได้ยึดถือและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
และใช้เป็นต้นแบบในทุกเรื่องให้แก่หน่วยอื่น
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทหารราชบัลลภได้ยึดถือ
ปฏิบัติตามคำสัตย์ปฏิญาณอย่างเคร่งครัด
ทั้งหน้าที่ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ที่จะต้องรักษาไว้
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพในทุกวิถีทาง
และหน้าที่ ต่อชาติบ้านเมือง ที่จะต้องปกป้องรักษาไว้ ด้วยชีวิต
จึงขอให้ทุกคนที่มีโอกาสได้เข้ามาสังกัดในกรมทหารแห่งนี้
ได้สำนึก โดยตระหนักว่า คำสัตย์ปฏิญาณที่ท่านได้กล่าวนั้น
เป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ ผูกพันไปตลอดชีวิต
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงให้ความสำคัญในกิจการของกองทัพเป็นอย่างมาก
เนื่องจากพระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาทางทหารจากโรงเรียนในร้อยดันทรูน ประเทศออสเตรเลีย
โดยพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกิจทางราชการทหารในตำแหน่งสำคัญหลายๆตำแหน่ง
เช่นส่งเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำกรมข่าวทหารบกกระทรวงกลาโหม
ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์
และทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด
พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระปริชาสามารถและพระอัจฉริยภาพหลากหลายด้าน
รวมถึงด้านการบิน ทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างจริงจังมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี
ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีที่ทรงทำการบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศเกือบทุกประเภท
ทรงผ่านการฝึกบินหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์และการฝึกบินเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงจากประเทศสหรัฐอเมริกา
เมื่อครั้งที่รัฐธิคอมมิวนิสต์ได้แผ่อิทธิพลมายังประเทศไทย
ซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่เขตรอยต่อบริเวณเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกและพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
สร้างความเดือดร้อนต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นอย่างมาก
อีกทั้งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้จับอาวุธต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
ทหารตำรวจบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงห่วงใยทหารตำรวจและประสบกนิกร
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่อันตราย
เป็นการส่วนพระองค์ในหลายครั้ง

อดีตผู้บังคับกองพันพิเศษค่ายสฤษดิ์เสนาเล่าว่า
เมื่อครั้งประเทศไทยมีการสู้รบอย่างหนัก

เสด็จพระราชดำเนินมายังค่ายสฤษเสนาจังหวัดพิศนุโลก
เพื่อส่งเยี่ยมพระราชทานกำลังใจ
แก่ทหารที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่อันตราย
โดยพระองค์ทรงแนะนำยุทธวิธีทางการรบ
ด้วยพระปริชาสามารถทางการทหารในหลายๆด้าน
ท่านเสด็จไปตอนนั้นก็อยู่ในห่วงที่เรากำลังรบกัน
ระหว่างฝ่ายรัฐบาลเรากับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์

ท่านก็เพื่อที่จะไปส่งให้กำลังใจกับบรรดาทหาร
ที่รบกันในพื้นที่หินร่องกล้าเขาค้อ
เพราะว่าท่านทรงทราบว่าพื้นที่ทางนี้เป็นพื้นที่ที่อันตรายมาก
แล้วก็ฝ่ายเราฝ่ายทหารเรานี่มีการสูญเสียเยอะ
เพราะฉะนั้นท่านเรียนมาจากทางทหารใช่ไหม

ท่านก็อยากจะได้ ใช้วิชาการที่ท่านเรียนมาเนี่ย
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำเนี่ย
ท่านก็ได้ใช้วิชาการเป็นผู้นำเนี่ย
เพื่อไปเยี่ยมเยี่ยนทหารให้กำลังใจ
ทหารจะได้มีกำลังใจในการรบ
จากพระปริชาสามารถของพระองค์
ทำให้ทหารสามารถป้องกันการถูกโจมตีจากข้าศึกได้ในหลาย ๆ ครั้ง
และการเสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่อันตรายทุกครั้ง
ได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารในพื้นที่เป็นอย่างมาก
รวมทั้งสร้างความปราบปลื้มใจแก่ประสบกรณิกร
ที่ได้เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จจวบจนทุกวันนี้